เพราะวันนี้ทั้งวันตั้งแต่เช้า

เป็นข่าวเรื่องราวของคุณแอฟทักษะออน

เอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะจริงจะเท็จอะไรยังไงนะคะ
ไปฟังจากปากแอปกันดีกว่านะคะ
ก็มาเปิดใจนะฮะการแยกกันอยู่ระหว่างกับคุณสงกรานนะฮะ
ก็เปิดเผยว่าสามีอยู่เขาใหญ่ส่วนตัวเองก็อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะ
ก็ดูแลแยกกันเพราะว่าต้องแตกต่างอาชีพแล้วก็ตัวเองก็ต้องดูแลลูก
แล้วลูกก็จะมาอยู่ที่กรุงเทพเพราะต้องเรียนหนังสือใช่ไหม
หลังมีประเด็นว่าในช่วงหลังเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกดังแอปทักษะออนกับสงกรานต์เตชะนรงค์เนี่ยสามี
ก็ดูจะห่างเหินกันไปเพราะว่าไม่ค่อยจะเห็นแบบว่าลงรูปคู่
พอมันไม่ลงรูปคู่มันก็จะกลายเป็นว่ามีเรื่องอะไรอย่างนี้ เป็นต้น ทำไมไม่ลงล่ะอย่างนั้นอีก
เจอนักแสดงสาวแอปก็เลยต้องถามกันเลยทีเดียวนะคะว่าอะไรยังไง
กล่าวอย่างนี้นะคะฟัง
เวลาลงรูปจะมีแค่รูปตนกับรูปน้องปีใหม่ก็คือลูกสาว ลูกสาว

ถามว่าระหว่างสามีแล้วก็เราเนี่ยมีปัญหากันไหม
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวบอก

เอาเป็นว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ก็ยังโอเค
ยังใช้คำว่าสามีแล้วก็ภรรยาใช้คำว่าสามีและภรรยา

ถ้าไม่ใช่จะบอกแน่นอน
เพราะว่าเป็นคนพูดอะไรตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องรอขอจังหวะ

เวลาและก็โอกาส

ดังนั้นยอมรับว่าปัญหาเนี่ยมันอาจจะต้องมีบ้างอยู่แล้ว

ขึ้นลงอยู่ที่ว่าแต่ละครอบครัวเนี่ย
จะแก้ไขกันได้ไหม

แต่ว่าในสถานภาพก็ยังเป็นสามีภรรยากันอยู่

ส่วนจะมีโอกาสจะได้เห็นสามคนพ่อแม่ลูกออกงานด้วยกันไหม

แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาติดต่อ
ถามว่าช่วงนี้เราได้พาน้องไปเขาใหญ่บ้างไหม
ไป อาทิตย์ละครั้งเดียว

นั่นก็คงจะไปอยู่แค่วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้เป็นต้น

คุณพ่อของคุณ พ่อนั่นแหละนะฮะ

ปีใหม่จะต่อรองขออะไรปู่อีกคะ

จะให้ปูสั่งป้าป่าค่ะ
ว่าโครงการที่เขาใหญ่เสร็จแล้ว

และปูกับปีใหม่ก็จูงมือไปด้วยกัน

คือพอหลังจากที่มีเรื่องราวที่คุณแอฟทักษะออนได้มีการออกมา

ก็เลยมีการจับประเด็นกันไปต่างนานานะครับ
จริงแล้วทั้งคู่น่าจะเลิกรากันแล้ว
รวมถึงนะฮะบานปลายไปถึงเรื่องราวของการมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง

คือชาวเน็ตเองก็ได้มีการจับผิดนะครับ
ว่าต้นต่อการแยกกันอยู่ของทั้งคู่เนี่ยนะครับน่าจะเกิดจากมือที่สาม
โดยในเวลาต่อมานะครับก็ได้มีการเผยแพร่นะฮะคอมเมนต์ระบุความสัมพันธ์ของแอฟนะครับ
แล้วก็สงการว่ามีมือที่สามภาพนะฮะเป็นภาพจับผิดเรื่องกระเป๋า
เหมือนกับมีผู้หญิงคนหนึ่งไปใช้กระเป๋าเหมือนคุณแอฟ
รวมถึงมีเงาปริศนาจากช้อนในร้านอาหาร

ก็ไปตีประเด็นว่าน่าจะเป็นการไปทานข้าวกับผู้หญิงคนนั้น
บางทีผมก็อยากจะให้ชาวเน็ตคนนี้เนี่ยเขาไปทำงานที่สืบสวนกรมตำรวจ สืบสวนยิ่งกว่า

กลายเป็นว่าตอนนี้แจ็คพอร์ตเลยไปลงที่คุณกวางอรการนะ
ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวของช่องหนึ่ง
รวมถึงเป็นพิธีกรรายการรายการหนึ่งด้วย
ที่คุณสงกรานเองได้เคยร่วมเป็นแขกรับเชิญเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมา
ส่วนในเวลาต่อมานะครับทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐเองก็ได้มีการติดต่อไปหาคุณสงกรานต์
ไม่มีมือที่สามแน่นอนนะฮะส่วนเรื่องการโยงผมกับน้องเขาคือน้องกวางเนี่ย
น้องเขาไม่เกี่ยวจริงเนี่ยผมเคยเจอกับน้องเขานะครับ
เคยสัมภาษณ์ผมเป็นปีแล้วเจอแค่ สามสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ตัวน้องเขายังไงก็ไม่รู้แต่ตัวผมไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด
มันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะส่วนความสัมพันธ์ระหว่างตนกับแอฟเนี่ย
อาจจะมีเรื่องทะเลาะกันบ้างตามที่แอฟเคยให้สัมภาษณ
แต่ไม่มีเรื่องเลิกกันแน่นอน
จริงนะครับซึ่งแม้จะแยกบ้านกันอยู่

เพราะเรื่องงานแล้วก็เวลาเนี่ยมันไม่ตรงกันเลย
แต่ทุก๑๒อาทิตย์ผมเองก็พยายามที่จะไปหาเขา
นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เจอกันเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
แต่ก็จะพยายามง้อให้ได้
เนี่ยมีคำว่าง้อให้ได้

คือหลังจากนั้นก็ บอกนะว่า อาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้าง งอ ยังไง
แต่ก็ไม่มีเรื่องเลิกกันแน่นอนนะครับ
เพราะว่านั่นมันเป็นลูกผมแล้วก็นั่นมันภรรยาของผม
สงกรานสามีของแอฟเขาก็บอกเอาไว้อย่างนี้
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็หลายคนก็ จับนู่นจับนี่กันมานะแล้วก็มาโยงกัน
ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกจับเข้าไปโยงเหมือนกัน

ซึ่งจริงไม่ใช่นะวันนั้นผมก็บอกไปแล้วว่า
อักษรย่อเนี่ยไม่ใช่ชื่อนี้
ผมพูดอักษรยอบอีกชื่อนึงเลยไม่ใช่อักษรนี้

รอให้ทั้งคู่เขาเดี๋ยวออกมาพูดมาอะไรยังไงอะไรอย่างนี้

แต่ก็ประคับประคองให้ดีกันแล้วกัน เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเหมือนกันนะเราเงียบดีนะ ตัดผมใหม่นะตัดผมใหม่หล่อนะ ถูกต้อง นิ่งสิ ดีแล้ว เสือหมอบบางทีต้อง

ร่วมกันมีมิ้นมีหมา
มีคิมมีอะไรอย่างนี้แหละละลาละลากันไปอยู่มาวันหนึ่งก็เกิด
รูปนะฮะคิมเบอรี่นะฮะ
ในงานปาร์ตี้สละโสดของมากกี้ก็มีช็อกนะเพราะว่า อืม
แบบว่าทำท่าเหมือนกับจะจุ๊บแก้มกัน
ดังนั้นเนี่ยอันนี้เห็นไหมนี่ระหว่างคิมกับมิ้น

จริงเราก็เจอกันหลายงานแล้วนะคะแล้วก็ที่ถูกถ่ายรูปแบบนี้นะคะ
ก็เลยถูกจับตามองไปนะคะ มันก็สนุกสนานดีแล้วค่ะ
บรรยากาศมันก็เป็นแบบเพื่อนกันแหละค่ะเล่นกันสนุกปาร์ตี้เกิร์ส
ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกค่ะ จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
บอกว่า เออเขาก็บอกว่าอย่างนี้ขอให้ออกมาขอไม่ออกความเห็นอะไรทั้ง
สิ้นเลยดีกว่านะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับใครจะคิดว่าอย่างไรนะครับ
เราก็ห้ามความคิดของคนอื่นเขาไม่ได้หรอกครับส่วนเราเองก็ไม่ได้ติดใจอะไร
อยากจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะพวกเธอ เอาแล้วไม่กลัวดราม่าเหรอ
เหรอก็ถามไม่จบจะจบไหมเนี่ยพอมันจะจบไหมโอ้ยมันผ่านมานานแล้วล่ะครับ
หลายปีแล้วครับอดีตก็คืออดีตนะตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบันจบแล้วจบ
จบอยากเลิกเลิกกันไปเหม็นเป็นไรเลย แล้วคุณแม่ก็จบเลยอย่างนี้นะคะ
ทำไมล่ะ มามาไม่ต้องเป็นเพื่อนกันหรอก เอาอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
คุณกึ้งเขาบอกว่าเขาขอพักเรื่องรักกันแล้วนะนะคะ
เรียกว่าเจอดราม่าอย่างหนักกันเลยทีเดียวสำหรับไฮโซหนุ่มทายาทเนสกาแฟคุณกึ้งเฉลิมชัยนะคะ
ที่ต้องเผชิญเรื่องดราม่ากับนางเอกสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณหลังจากเลิกรากันไป
แล้วก็มีเรื่องของคุณแอนอลิชาล่าสุดเจอคุณกึ้ง
ก็เลยถามถึงเรื่องดังกล่าวนะคะพร้อมทั้งถามถึงความสัมพันธ์กับไฮโซสาวจิ๊บสาวนี
ที่ถูกมองว่าเป็นสาวคนใหม่ของหนุ่มกึ้งด้วย นะคะ ตกลงเขา ตอบว่า
ถามเรื่องคุณแอน ให้สัมภาษณ์ขอโทษผ่านสื่อถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณกึ้งก็เลยบอกว่าขอไม่พูดถึงคนอื่นดีกว่าครับเราให้เกียรติทุกคน
เราให้ความเคารพกันทุกคนครับ ต่อมาพร้อมมีความรักใหม่ไหม
โสดก่อนดีกว่าครับขอพักตัวพักใจแป๊บหนึ่งคุณกึ้งบอก
โสดเหรอ กับ เนี่ยสิยังไง โสดนะ สาวไฮโซที่เป็นข่าวด้วย ไม่พาดพิงคนอื่นครับไม่อยากพาดพิงนะ
ข่าวที่ออกมาว่ากึ้งกำลังสารสัมพันธ์กับสาวคนใหม่ก็ไม่จริงใช่ไหมนักข่าวถาม
เขาก็เลยบอกว่าครับหัวเราะด้วยถ้าถามถึงผมก็พอตอบได้แต่ถ้าพูดถึงคนอื่น
เราไม่อยากจะพาดพิงถึงใครแล้วเกี่ยวกับตัวเองตอบได้หมดครับ
เตรียมที่ทำเรือนหอให้เราล่ะ อ่ายังไง ยังไงอะพูดมา จบได้ไหม มันกำลังจะพูดเรื่องนี้เอาเอาให้ จบ ยัง เอาไหม คุณพ่อทำบ้านใหม่ครับ
แต่ด้วยอายุของผมก็ถึงเวลาที่ต้องมีคู่ครองแต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้น อยู่กับดวงชะตาฟ้าว่า ก็มีสักทีสิ

ทำหน้าที่ในส่วนที่ ต้องรับผิดชอบให้ดี ที่สุด คุณกึ้งบอกแบบนั้น อืม อ๋อเหรอ อืม คืออย่างนี้กำลังจะพูดว่า ส่วนเรื่องคุณแอฟคุณสงกรานต์เนี่ยที่แจ็คพอตไปออกที่คุณกวางเนี่ย ที่ว่าไปบอกว่าคุณกวางสมมติถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆคุณคุณกวางถูกถูก ด่า เละเทะเลยตอนนี้เออ ใช่ ไหมเพราะรู้สึกคุณกวางตอนนี้ล่าสุดได้มีการออกมาพูดแล้วบอ กว่าไม่ใช่เขาเขามีแฟนแล้อืม โอ้ โห กระจุยเลยอะ อันน่ะรอ ฟังก่อนดีกว่าคุณผู้ชมเนาะ ค่อยๆนะ ก็เนี่ยดิก็นี่ไง เออ อืม วลงไทยรัฐแล้วตอนนี้นะฮะมีแฟนแล้วด้วยนะครับแล้วก็โชว์รูปแฟนให้เห็นเลยว่า อืม
แฟนฉันหล่อไม่แพ้สงกรานเลย ว่าอย่างนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกัน
สรุปแล้วเนี่ยจะยังไงกันแน่ งงไหมงานตอนนี้
นะฮะแต่ที่แน่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกันเนี่ยเท่ากับถูก